ส่วนช่วงนี้ครับมาติดตามเรื่องราวความเคลื่อนไหวของสมาคมจักรยานกันหน่อยครับ
เป็นวาระสำคัญนะครับอีกหนึ่งวาระโดยพลเอกเดชาเหมกระศรี
นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยครับเป็นประธานในพิธีทำบุญวันคล้ายวันสถาปนา
ครบหกสิบปีของสมาคมโดยมีหน่วยงานต่างเดินทางไปร่วมแสดงความยินดีครับ
นำโดยดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
คุณหญิงปัธมาลีสตระกูลคณะกรรมการบริหารโอลิปิกสากล
เดชาก็บอกนะครับว่าปัจจุบันกีฬาจักรยานนั้นมีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามา
ทำให้ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากสั่งอุปกรณ์จากต่างประเทศ
ซึ่งก็ช่วยให้สมาคมนั้นพัฒนามากยิ่งขึ้น
จากนั้นครับสมาคมมีแผนที่จะสร้างสนามเวโลโดมแห่งใหม่แทนที่เดิม
จะดำเนินการนะครับในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วย
เวลานี้ได้นักกีฬาเริ่มเก็บตัวโดยไม่รอคณะกรรมการคัดเลือก
ยังต้องรอโอกาสกลับมาช่วยทีมชาติเนื่องจากว่าห่างหายไปสองปีครับ
ทีมชาติต้องเก็บตัวฝึกซ้อม อยู่ในกฎระเบียบของการแข่งขัน
ส่วนถ้าเขาจะไปแข่งก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับทีมชาติ
กีฬาจักรยานมันต้องเก็บอย่างน้อยปีหนึ่ง
ในส่วนของการกีฬาเนี่ยอย่างน้อยหกเดือน
การฝึกเทคนิคอดทนอะไรต่างเนี่ยเรามีแผนของเราอยู่แล้ว
เราต้องใช้งบประมาณนอกเหนือจากที่ได้รับจากรัฐบาล

ไปดูเรื่องของกรมพละศึกษากันบ้างครับ
ดรปัญญาหาลำยวงอธิบดีกรมบรรศึกษาก็เป็นประธานในการแถลงข่าว
แข่งขันกีฬานักเรียนคนพิการแห่งชาติครั้งที่ยี่สิบ
ปากน้ำโพศึกษาเกมส์นะครับระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก มีนาคมที่จังหวัดนครสวรรค์
มีสิบเอ็ดชนิดกีฬาครับให้ชิงชัยประกอบด้วยกรีธาเซปัตตะก้อ
เปตองเทเบิลเทนนิสแบตมินตันฟุตซอลนะครับ
แล้วก็มีวอเล็กบอลว่ายน้ำนะครับโกบอลแล้วก็บ็อกเซีย
รปัญญาก็บอกนะครับว่าวัตถุประสงค์คือการให้โอกาสนักเรียนคนพิการได้ออกกำลังนะครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมรวมถึงการแสดงศักยภาพด้านกีฬา
เพื่อพัฒนาสู่การแข่งขันระดับนานาชาติครับ
แล้วก็ยังมีการพูดถึงความคืบหน้ากรณีที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เตรียมขอพื้นที่จากกรมพละศึกษานะครับภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าขณะนี้
ยังอยู่ระหว่างการเจรจาโดยทางกรมภาระก็ได้ตั้งคณะกรรมการดูแลเรื่องนี้
ซึ่งจะพยายามพูดคุยหาทางออกให้ดีที่สุด
แล้วก็ยินดีปฏิบัติตามเงื่อนไขของสัญญาและ
ก็จะมีการประชุมหารืออีกครั้งในสัปดาห์หน้าครับ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจะพิจารณาถึงเรื่องของความเป็นไปได้นะครับในเรื่องของการย้ายพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งกรมรักษานั้นนะครับยินดีปฏิบัติตามนะครับเงื่อนไขแต่ว่าขอว่าเงื่อนไขนั้นนะครับให้มีความเป็นไปได้นะครับให้มีความพร้อมเราก็ยินดีปฏิบัติตาม
ปัจจุบันครับกรมภาระเสียค่าเช่าพื้นที่ให้กับทางจุฬาลงกรปีละสิบห้าล้าน
จากกระแสข่าวนะครับเจ้าของพื้นที่ต้องการให้กรมภาระย้ายออกไป

แต่ว่าทางกรมรัฐศึกษาอยากจะเช่าพื้นที่ต่อ
เพราะว่าผูกพันกับสถานที่นะครับอยู่มากว่า แปดสิบหก ปี
แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับผู้คนที่มาใช้บริการออกกำลังกาย

จึงยังไม่อยากย้ายออกไปก็คงต้องดูนะครับว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรครับ